วันนี้ก็ครบกำหนดที่สามารถที่จะให้เยี่ยมได้แล้วนะคะ
วันแรกของการเปิดให้เยี่ยมนายทักษิณชินวัตรก็ปรากฏว่า
มีชื่อของทนายความและคนในครอบครัวนะคะ
รวมสิบคนเข้าเยี่ยมค่ะ

วันนี้ก็ไปปักหลักทำข่าวกันเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ

เพราะว่าครบกำหนดกักตัวห้าวันแรกของผู้ต้องขังใหม่

และเปิดให้เยี่ยมญาติได้

ผู้ที่มีรายชื่อเยี่ยมนายทักษิณทั้งสิบรายชื่อ

อุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์สามีและลูกสาวนะคะ

คุณเอมพินทองทาชินวัฒน์คุณากรวงลูกสาวคนโตและสามี
คุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน์ลูกชายคนโตและภรรยา
แล้วก็ยังมีชื่อของทนายความอีกสามคนที่แจ้งเข้าเยี่ยมในวันนี้นะคะ
ประมาณช่วงเที่ยงนะคะคุณอุ้งอิ๊งก็มาด้วยรถยนต์ส่วนตัว
พร้อมกับนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความ

ก็ใช้เวลาเยี่ยมประมาณสี่สิบนาที
แล้วก็กลับลงมาขึ้นรถยนต์ส่วนตัวกลับ
คือผู้สื่อข่าวที่ปักหลักสังเกตการณ์อยู่
ก็พยายามสอบถามถึงอาการล่าสุดของนายทักษิณ
รวมทั้งกำลังใจว่าดีขึ้นหรือเปล่า

ยิ้มรับพยักหน้าเบา
แล้วก็บอกเพียงว่าพรุ่งนี้จะให้สัมภาษณ์ที่พักเพื่อไทยค่ะ
อาการเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้อาการท่านทักษิณเป็นเป็นยังไงบ้างครับคุณอุ๊งอิ๊ง อาการทักษิณเป็นยังไงบ้างครับคุณ อาการท่านยังน่าเป็นห่วงไหมครับคุณอุ๊งอิ๊ง อาการดีขึ้นไหมครับคุณอุ๊งอิ๊ง
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อแต่อย่างใดนะคะขึ้นรถ
แล้วก็พูดแต่เพียงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
จะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ที่พักเพื่อไทยนะคะ
บอกว่าอาการของนายทักษิณนั้นแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด

แล้วก็ไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษ

เมื่อถามว่านายทักษิณยังใส่เครื่องช่วยหายใจหรือไม่
ก็ไม่ได้รับคำตอบในประเด็นนี้นะคะ
อันนี้เป็นภาพภาพจากแฟมนะคะ
ตอนที่อยู่ที่สนามบินดอนเมือง
มีอีกคนนึงวันนี้ที่ไปอยู่ที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรแปด

แต่ไม่ได้ไปเยี่ยมนายทักษิณก็คือคนนี้ค่ะ
นะคะนายสันทนประยูณรัฐบอกว่ามาเยี่ยมพ่อนะ
คุณพ่อของตนเองอายุเก้าสิบหกปีที่รักษาตัว
โรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อโควิด
รักษาตัวอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
และวันนี้จะขอย้ายคุณพ่อจากห้องอายุรกรรมรวมชั้นสิบของอาคาร
ไปรักษาที่ชั้นสิบสี่ค่ะ
แล้วในสันทนาก็บอกว่าปกติแล้วชั้น สิบสี่
จะเอาไว้รักษาตำรวจระดับสูงโดยเฉพาะห้องหนึ่งสี่
ซึ่งเป็นห้องที่นายทักษิณพักรักษาตัวอยู่ในตอนนี้
นายสันทนาบอกว่าเท่าที่จำได้ห้องพักชั้น สิบ
ก็ปรับปรุงห้องใหม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
ตามปกตินะคะแล้วก็บอกอีกว่าชั้นสิบสี่
มีตำรวจสี่นายเฝ้ารักษาความปลอดภัยอยู่หน้าห้องพยาบาล
ส่วนตัวเชื่อว่าทั้งชั้นไม่ได้เปิดให้ผู้ป่วยคนใดขึ้นไปรักษา
น่าจะมีนายทักษิณคนเดียวแล้วก็เชื่อว่า
นายทักษิณเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่นี่จริงค่ะ
มาดูตัวแทนจากพรรคไทยภักดีครับไปยื่นหนังสือถึงกรมราชทัณฑ์
คัดค้านการขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณชินวัตรโดยชี้ว่า
นายทักษิณนั้นมีพฤติกรรมหลบหนี การขออภัยโทษจึงมิบังควรครับ
นายอนันต์สาครเจริญคุณผู้ชมครับเหรัญยิกพรรคไทยภักดีนะครับ
แล้วก็พร้อมสมาชิกครับไปที่กรมราชธรรมจังหวัดนนทบุรีครับ
ยื่นคัดค้านการขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณชินวัฒน์
ด้วยเหตุผลสามประการคือนายทักษิณ ต้องคำพิพากษาให้จำคุกในคดีทุจริต
ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมากถึงสี่คดี
และยังมีพฤติกรรมหลบหนีการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษเฉพาะราย นะครับ
จึงเป็นการมิบังควรยิ่งฮะ
และยังเป็นการทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศอย่างร้ายแรง
อีกทั้งสมัยที่พลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้ยึดนโยบายที่จะไม่ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษให้กับนักโทษในคดีทุจริตคอร์รัปชัน จากนั้นนะครับนายทศพลพรหมเกตรองหัวหน้าพรรคไทยภักดีก็ไปที่สำนักงาน
สูงสุดเพื่อยื่นหนังสือขอให้อัยการสูงสุดเร่งรัดการดำเนินคดีกับนายทักษิณในความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบ

นายทศพลระบุอีกว่าคดีนี้เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อย
ทักษิณให้สัมภาษณ์นิตยสารชื่อดังในต่างประเทศ
มีเนื้อหาดูหมิ่นสถาบันและพรบคอมพิวเตอร์ ต่อมาปี
ร้อยห้าสิบแปด กองทัพบกแจ้งดำเนินคดีกับกองบังคับการปราบปราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
แต่การกระทำผิดเกิดขึ้นในต่างประเทศอำนาจสอบสวนจึงเป็นของ
อายการสูงสุดจนมีคำสั่งฟ้องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
แต่ไม่สามารถนำตัวนายทักษิณมาฟ้องต่อศาลได้ ปัจจุบันนี้นายทักษิณกลับมาแล้ว
มีการปรากฏตัวให้เห็นจึงขอให้จึงเรียกร้องให้
อายการสูงสุดเร่งรัดนำตัวนายทักษิณส่งฟ้องต่อสาร
โดยเร็วที่สุดนี่เป็นความเคลื่อนไหวจากพรรคไทยภักดีครับ ค่ะ